วอเล็กบอลให้ชมกันต่อรวมทั้งฟุตบอลด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรื่องของตลาดวัสดุก่อสร้าง
เองก็กำลังเติบโตจากโครงการของรัฐที่มีการลงทุน
มีการเจาะตลาดที่อยู่อาศัยเป็นการเน้นเฉพาะกลุ่มเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ให้คุณผู้ชมนั้นไปลองสัมผัสสินค้าจริงก่อนจะซื้อด้วย
ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ราวจับการทรงตัวผิวเรียบแข็งแรง ติดตั้งในจุดที่จำเป็นรอบบ้านเพื่อผู้สูงวัย
ออกแบบและจัดวางเพื่อเป็นตัวอย่างและแรงบันดาลใจ
ให้กับผู้ที่กำลังมองหารูปแบบที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุค่ะ
ถัดมาเป็นบ้านอยู่เย็นสบาย ในอุณหภูมิที่ตั้งไว้กว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส
ให้เราได้ทดสอบค่าความต้านทานความร้อนในสามระดับ
เปรียบเทียบให้เห็นกันจะค่ะว่าถ้าเป็นผนังกั้นชนิดต่าง
จะมีความสามารถกันความร้อนได้แตกต่างกัน
รวมถึงนวัตกรรมระบายอากาศทั้งทิศทางการวางบ้านให้เหมาะสม
การจัดสรรพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน
สำหรับนักดนตรีที่ไม่ชอบเสียงรบกวนจากภายนอก
หรือกันเสียงรบกวนจากภายใน แนะนำนวัตกรรมวัสดุกันและซับเสียง
พร้อมให้ความรู้เรื่องการเลี่ยงกันและซับเสียงไว้ในบ้านกันเสียงค่ะ
โซนบ้านใหม่ที่จะตอบโจทย์เรื่องขั้นตอนการสร้างบ้าน
ทั้งวัสดุและนวัตกรรมการจัดสรรพื้นที่ใช้สอยให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ยุคดิจิทัลแบบนี้จะหาข้อมูลผ่านช่องทางต่างๆค่ะ ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ครั้งเลยนะคะ
เขาเลยมีการทำช่องทางเพื่อที่จะเข้าถึงผู้บริโภคนะคะ

โดยคาดหวัง ว่าจะมี ผู้เข้า ชมกว่า หนึ่งแสนคนต่อปี หรือเพิ่ม ขึ้นร้อยละ ยี่สิบห้า จากปีที่ผ่านมาและเมื่อเจมี่ พบว่าของคนเหล่านี้มันอันตราย
และจะเป็นกลยุทธ์ในการขายหลักด้วยค่ะ
สำหรับลูกค้าของเรานะครับซึ่งซึ่งเราเรียนว่าลูกค้าเราเนี่ยมาก่อน
กลยุทธ์เราคือ ทำให้ลูกค้าให้ happy ยอดขายกับกำไรเนี่ยมันตามมานะครับ
สำหรับภาพรวมตลาดวัสดุก่อสร้างในไตรมาสแรกเติบโตร้อยละห้าจากโครงการภาครัฐ
ส่วนครึ่งปีหลังยังต้องขอประเมินสถานการณ์ก่อนค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน